เป็นเรื่องที่เราต้องเฝ้าระวังจริง
คือทั่วโลกเขาเฝ้าระวังกัน

เราอยู่ภายใต้พรกรฉุกเฉินทั่วประเทศ
และเราก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
ทุกพื้นที่เลยว่าถ้าไม่จำเป็นจริง

หยุดการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไม่กลัวเหรอ

วัยรุ่นไปรวมตัวกัน

สุมกินเหล้าเสพยาเสพติด

แล้วคนเขาไปเห็นแล้วเขาทนไม่ได้
ทนไม่ไหวแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบ

ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดเชียงราย

ร่วมกับตำรวจสพบ้านดู่

เพราะว่ามีพลเมืองดีเขาเห็นแล้วเขาทนไม่ไหว

ปาร์ตี้กันเสียงดังไม่กลัวกฎหมายเลย
ไม่กลัวโรคโควิดสิบเก้ากันเลย

ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

อายุตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงสาม
ไม่เกินนี้ยี่สิบสองคน

คนผู้หญิงสิบสองคน

บางส่วนก็อยู่ในห้องพัก

มีเครื่องดื่มแอลกอฮอลมีบุรี
มียาเสพติดด้วยนะคะนี่ค่ะ

ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้เกลื่อนเต็มพื้นเลย

ครับ สามห้องนะคะ สามห้องเลยนะ วัย
รุ่นที่จับได้เนี่ยเมาค่ะบางราย
ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยค่ะ

ไปเปิดห้องพักตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบหกมีนาคมค่ะ

อายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนชวน

ชวนมาปาร์ตี้กันนะคะ

จำนวนสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท
อยู่ในกระเป๋าสะพายของนายนิรันดร์

แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมการครอบครองยาเสพติด

มีวัตถุออกฤทธิต่อจิตประสาทประเภทสอง

ส่วนเงินสดที่ยึดได้ก็จะต้องหาที่มาค่ะ

เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายไหม

นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

ก่อนหน้านี้ไปไหนกันมาบ้าง

เพื่อตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า ก่อนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่โรงพักบ้านดู่อะค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาสอบประวัติกลุ่มผู้ต้องหาทั้งยี่สิบสองคนนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะว่า
จากผลการตรวจผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย

หรือว่าติดโรคโควิด สิบเก้า แต่มี ห้า คนเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังกักตัว สิบสี่ วัน
เพราะห้าคนนี้ค่ะมาจากจังหวัดเชียงใหม่
นั่งรถยนต์ส่วนตัวมาด้วยกัน
หนึ่งในห้า มีประวัติของแฟน เคยไปใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
นี่ไงเป็นกลุ่มเสี่ยงกันด้วย
โอ้โห ส่วนที่เหลืออีกสิบเจ็ดคน อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ถือว่าเสี่ยงเล็กน้อยค่ะ
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังก็ไปร่วมปาร์ตี้กับห้าคนที่เขาเป็นกลุ่มเสี่ยง
นี่ไงนี่ค่ะเลยต้องเฝ้าระวังกันหมดอะทั้งยี่สิบสองคนนี้
มันถึงแพร่กระจายขยายวงไปเรื่อยไงใช่ไหม
จริง เพราะว่า ชอบไปคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ก็เนี่ยยี่สิบสองคนเนี่ยก็มีจนได้มีคนนึงอะใช่ไหม
ใช่ไหม เออแล้วก็มากับเพื่อนห้าคนไอ้ห้าคนนี้ก็มาต่อกับพวกนี้
ทีนี้ก็เลยเพิ่มอีกยี่สิบสองคนต้องกักตัว มันเลยเป็นวงกว้างแบบนี้แหละค่ะ
อืมเนี่ยนะคะ ทีนี้ค่ะหนึ่งในผู้ต้องหา บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ก็รู้นะว่ามีประกาศใช้พรกรฉุกเฉินเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
แต่ก็ยังมาปาร์ตี้อะ รู้นะว่ามีพรกรฉุกเฉินแต่ก็มาปาร์ตี้อะ
เพราะว่าก็คิดว่าตัวเองป้องกันดีแล้วไม่ป่วยหรอกไม่ติดหรอกไม่ป่วยหรอก
ที่มาปาร์ตี้ก็ รู้เท่าไม่ถึงการเบื่อประโยคนี้มากเลยรู้เท่าไม่ถึงการ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่โรงแรมค่ะ เออเนี่ยต้องถาม
ว่าเออมีมาตรการยังไงเนี่ยทางโรงแรมบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อน
มาตรการทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนนะคือโรงแรมก็มีการป้องกันฆ่าเชื้อ
น้ำยาแอลกอฮอลได้ตออะไรอย่างเงี้ยมีหมดแต่สิ่งที่เกิดขึ้น
โรงแรมไม่รู้ว่ามามั่วสุมปาร์ตี้กันเพราะเช็คอินมาเช็คอินกันสองคน
หลังจากนั้นก็เข้ามาเนี่ยยี่สิบสองคนอ๋อไม่รู้เลยเหรอเออโรงแรมบอกไม่รู้
เปิดสามห้องยี่สิบสองคนอยู่ริมสระน้ำ แล้วเสียงดัง
ชาวบ้านเขายังรู้ไงชาวบ้านเขาถึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาไง
เจ้าหน้าที่โรงแรมบอกไม่รู้ เช็คอินสองคนแล้วคือผมก็ไม่สนใจเลยเหรอ
สิบสองคนขับรถมาเดินเข้ามาอะไรเข้ามาอ๋อโรงแรมไม่รู้เลยเหรอ
เนอะดูสิ ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเขารู้อะ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่อยู่ใกล้กับโรงแรม
เขาบอกว่าเขารู้แล้วเขาก็ตกใจมากนะเนี่ยติไปถามมาเออเนี่ย
ก็เลยไม่เข้าใจทำไมถึงมาปาร์ตี้มั่วสุมกันแบบนี้ทั้งที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน
ถ้าเขามีเชื้อจริงเนาะ พวกผมก็ต้อง โดนตามอีกเพราะว่าด้านล่างเพราะว่าพนักงาน
ก็ต้องมาซื้อของมาซื้ออะไรข้างล่าง เพราะว่าเนี่ยตรง ข้างข้างบ้านผมก็มีมีร้าน
มีร้านที่ว่าเป็นซื้อเชียวหวยเล็กอะพี่ คนเรามีจิตสำนึกเนาะ
มันไม่น่าจะทำอย่างนี้พี่ เนี่ยอีกคนนึงค่ะ
เป็นคนในพื้นที่ก็บอกว่าโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้มันแย่มากนะครับ
มันคือความไม่รับผิดชอบต่อสังคมจะมาอ้างรู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ได้
เรื่องโควิดสิบเก้าโอ้โหเป็นข่าวทุกวัน ทั่วโลก ครับ
จะมาบอกรู้เท่าไม่ถึงการผมว่าผมรอดผมไม่ติดแน่อย่างนี้

ตัวแย่มากอะเนอะ เขาก็ประกาศอยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่ข่าวอย่างเดียว
ไม่ได้ดูทีวีในเฟสรุ่นนี้ไม่เล่นเฟสเป็นไปไม่ได้อะเนอะ
คือไม่ดูแลสังคมไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลญาติพี่น้องเนอะ
พ่อแม่ล่ะใช่ไหมถ้าติดไปอะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวอะ
หรือว่าเขาไม่มีพี่น้องเขาไม่มีพ่อแม่ แล้วพวกนี้ยิ่งพวกเสพยา
มันไม่เป็นได้ไงคิดว่าพวกเสพยานี่ร่างกายเขาแข็งแรงเหรอ
โอ้โหเนี่ยค่ะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งยี่สิบสองคนนะคะ
เหนือจากข้อหาเรื่องของยาเสพติดเรื่องของอะไรต่างที่ไปมั่วสุมกันเนี่ย
มันอาจจะมีหลายข้อหาตามมาได้พรบโรคติดต่อเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
คือพวกนี้ต้องเอาให้หนักอยู่แล้วล่ะแต่โรงแรมเนี่ยผมว่าต้องจัดการด้วยนะ
คือแน่นอนว่าคุณผิดเรื่องการปล่อยให้เขามามั่วสุมใช่ไหมเสพยา
คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้เขาเช็คอินสองคนที่เหลือผมไม่รู้แล้ว
ไม่ได้หรอกน้ำน้ำแข็งโซดาอะไรเขาก็ต้องสั่งจากจากโรงแรมของคุณอะ
จริงหน้าเคาน์เตอร์โรงแรมเวลาเห็นคนเดินเข้าเดินออกยี่สิบสองคนนะต้องสังเกตแล้วค่ะ
แล้วช่วงเวลานี้เนี่ยใช่ไหมเขาก็มีข้อกำหนดข้อห้ามอะไรขอความร่วมมือ
แม้แต่คนในโรงแรมไปนั่งกินข้าวในห้องอาหารของโรงแรมคุณก็ต้องจัดที่ให้เขาห่าง กันค่ นข้างนอกอ่ามานี่ก็ไม่ให้มานั่งกินจะซื้อกลับบ้านอะไรเขาก็ไม่ว่าเนี่ย ใช เรื่องใหญ่นะจะปล่อยปละละเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะ อะ เดี๋ยวถ้ามีเราเพิ่มเติมให้นะครับเรื่องของโควิดสิบค่ะ